อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็ต้องมาเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เตือนคนที่ทำงานในเรื่องของการก่อสร้างครับ
ที่เชียงใหม่เนี่ยทางด้านของคนงานเขาตกไปในถังผสมปูนขนาดใหญ่

ต้องช่วยกันประมาณหกชั่วโมงสุดท้ายช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ
อันนี้คือถังผสมปูนที่เราก็เห็นกันอยู่แล้ว

ก็เป็นเหตุการณ์คือถังผสมปูนขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ของบริษัทบรุพาคอนกรีตจำกัดอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
คนงานที่ตกลงไปเนี่ยคือนายพาสกรหอมซ่อนกลิ่นอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
ก็ระดมกำลังช่วยเหลือกันด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าคุณผู้ชมครับปากถังผสมมันแคบมากนะ

แล้วพบคนเจ็บเนี่ยขาซ้ายถูกเครื่องผสมดูดเข้าไปแล้ว

กู้ภัยก็เลยต้องให้น้ำเกลือก่อนเป็นการช่วยเรื่องของร่างกาย
ให้ยังคงมีชีวิตแล้วก็สดชื่นอยู่นะครับ
แล้วก็ฉีดยาชาเข้าไปป้องกันการเจ็บปวด
ที่กู้ภัยใช้เครื่องตัดทาง
แล้วก็แก๊สไปตัดแกนกลางของเครื่องผสมปูนออกนะครับ

แพทย์ฉุกเฉินก็มาจากโรงพยาบาลนครพิงครับ
เข้าไปช่วยประเมินอาการของคนไข้แบบนาทีต่อนาที

นิดเดียวคือถังใหญ่แต่ว่าเขาก็พยายามทำปากถังให้มันเล็กแล้ว

สุดท้ายก็งัดเอาขาซ้ายที่ติดเครื่องออกมาได้
ใช้เวลาทั้งหมดร่วมหกชั่วโมง
นานมากคาอยู่แบบนั้นนะครับ
ทีนี้พอออกมาแล้วก็ไปสอบสวนคนงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีรถบรรทุกสิบล้อไปรับปูนที่ผสมแล้ว

คนงานคนนี้คนเจ็บก็เลยเขาเป็นคนควบคุมเครื่องจ่ายอยู่แล้วนะครับ

ก่อนเพราะว่ามีเศษหินเข้าไปติดอยู่ที่แกนกลาง
จึงปิดสวิตช์แล้วก็มุดเข้าไปในถังอ่า
จังหวะนั้นเครื่องมันเกิดติดขึ้นมาซะงั้น

เขาคิดว่าเขาปิดแล้วแล้วก็จะลงไปแก้ปัญหา
เพราะว่ารถผสมปูนก็รออยู่

ทำให้ขาเขาถูกดูดเข้าไปติดอยู่กับแกนกลางของเครื่องครับ
ด้านกู้ภัยก็เปิดเผยว่าสาเหตุที่นำคนเจ็บออกมาด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าห้องผสมปูนอย่างที่เราเห็นภาพมันแคบมาก
และอากาศก็น้อยการทำงานก็ยากลำบาก
แต่สุดท้ายก็สำเร็จเอาคนเจ็บออกมาได้อย่างปลอดภั

พยายามทำทุกอย่างเลยแม้ว่าจะยากลำบากใช้เวลานานด้วยหกชั่วโมงนะคะ